เกลือสินเทาหรือเกลือหินจะเป็นเกลือที่ได้จากดินเค็มซึ่งเป็นแหล่งแร่
ที่พบตามผิวดินของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน โดยรูปแบบการผลิตเกลือสินเทาในพื้นที่แถบนี้
ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปบ้างในแต่ละพื้นที่
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีรูปแบบการผลิตเกลือสินเทาที่เหมือนกัน
คือการขูดคราบเกลือตามผิวดิน มาละลายน้ำ
นำเกลือมาหุงหรือต้ม และเคี่ยวให้แห้ง
จนได้ตะกอนเกลือที่ตกผลึกออกมา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน